นาฬิกาห้าสิบหกนาทีใกล้จะสิบโมงเช้าแล้วนะครับ

วันนี้วันหยุดอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุข
แล้วก็ที่สำคัญติดตามข่าวสารจากข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ของเรานะครับ

ไปดูเรื่องของปัญหาคนกับช้าง
มีช้างบุกเข้ามาในพื้นที่ของประชาชนที่ตำบลท่าขนุนนะครับ
ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ทำร้ายคนจนเสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
ตอนนี้นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าขนุนเนี่ย
ก็มีการเรียกร้องให้ขอให้ประกาศให้สามหมู่บ้านในพื้นที่
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

งช้างป่าไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ชุมชนหลัง
จากมีช้างป่ากว่า สามสิบ ตัว เข้ามาทำร้ายชาวบ้านที่บ้านผาอ้นจนเสียชีวิต หนึ่ง คน และบาดเจ็บ หนึ่ง คน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งล่าสุดจากการตรวจสอบพบว่าโขลงช้างป่า
โขลงนี้เข้ามาหากินในพื้นที่ป่าพุน้ำและหนองหวาย
ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียงแค่๑กิโลเมตร
โดยตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่อุทยานและก็ชาวบ้าน
ได้จัดชุดติดตามโขลงช้าง
เพื่อเป็นการป้องกันปัญหานะครับ
ด้านของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าขนุน

ประกาศให้พื้นที่หมู่๑หมู่๒และหมู่๓
ของตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ
เป็นพื้นที่ภัยพิบัติโดยด่วน
เพราะจะได้ช่วยชาวบ้านได้อย่างเต็มที่

อาจทำให้กลุ่มช้างป่าลงทำร้ายชาวบ้านอีกนะครับ ผมว่าไม่เกินสองวันนะครับ ช้างก็ต้องไปเยี่ยมอำเภอแน่นอนนะครับ แล้วก็อาจจะไปเยี่ยม
ท่านนายกเทศก็ออกแนวประชดเลยนะฮะ

ช้างมันมาที่ตำบลท่าขนุนแล้ว

เดี๋ยวมันบุกเข้าไปซื้อของเซเว่นแน่นะครับ

จะทำหน้าที่เฝ้าระวังประชาสัมพันธ์
ผู้ใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางท่าขนุนหม่องกลา
เพื่อคอยแนะนำให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเส้นนี้

หรือหากเป็นไปได้ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้เลยนะฮะ
ให้ไปใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข๓๒๓แทน

เพราะว่าหลังเที่ยงคืนนะยังมีโขลงช้างออกมา
เดินบนเส้นทางดังกล่าวอยู่เลยนะครับ
แต่ว่าที่สำคัญชาวบ้านตอนนี้หวาดภาวะเลยเนอะ
กลัวไม่รู้ว่าช้างมันจะบุกเข้ามาในพื้นที่ชุมชนอีกเมื่อไหร่นะครับ
แต่จะทำยังไงให้ทั้งคนแล้วก็สัตว์อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขนะคะ